เริ่มกันที่นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันก่อน
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองประมาณสิบโมงครึ่ง
ก็เดินทางนะคะจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิไปที่จีน
เพราะว่ามีโปรแกรมที่จะแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะคะ

ก็เดินทางไปพร้อมกับนักเตะหลัก
อย่างกัปตันทีมนั่นก็คือเจนรบสัมภาวดี

ตอนนี้ทีมก็มีปัญหาเรื่องการขาดนักเตะตัวหลักอยู่
แต่ว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างในการที่จะทำผลงานให้ได้ดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้เตรียมทีมมาตลอด๑เดือนเต็ม

ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็มีการทดลองทีมหลายอย่าง

ซึ่งสิ่งที่กังวลเบื้องต้นตอนนี้
ก็คือการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่จีน
คือจีนนะตอนนี้อากาศประมาณ ห้าถึงหก องศา
คิดดูสิตอนเราประมาณยี่สิบเราก็หนาวแล้วนะ
และ ห้าถึงหก องศาไม่ใช่แค่ ห้าถึงหก องศาเฉยๆ
มีหมอกมีลมแล้วมีฝนด้วย
ก็ต้องปรับตัวให้ได้เข้ากับสภาพอากาศได้

ก็มีโปรแกรมที่จะลงอุ่นเครื่อง
วันที่หกมกราคมนี้นะคะจะแข่งกันที่เซี่ยงไฮนะคะ
เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย

มกราคมนะครับเจอกับเกาหลีเหนือนะครับ
ทีมไทยที่สนามเจียงหยินสปอร์ตเซ็นเตอร์นะครับ

แล้วก็สิบสามมกราคมเจอกับญี่ปุ่น
ที่เจียนหญิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เหมือนกันนะครับ
แปดนาทีสามสิบนาทีตามเวลาไทย
แล้วก็สิบหกมกราคมเจอกับทางบาเลสไตน์
แข่งขันที่ฉางโจโอลิมปิกสปอร์ตสเตดียมนะครับ

เพราะว่าอากาศมันก็ไม่ได้คุ้นกับคนไทยเท่าไหร่
แล้วขอให้คนที่มีอาการบาดเจ็บสะสมอยู่เนี่ยนะครับ

เราก็อยากจะดูทีมไทยเล่นมากกว่าสามเกมนะครับ

คือทางสมาคมเหมือนกับไหว้วานก็คือขอร้องให้ไปช่วยในฐานะที่ปรึกษา
ซึ่งรายวัชก็ให้การบ้านกับสุรรณอยู่ก่อนแล้วว่า

เพื่อจะได้ไปโต้ตอบกับทางทีมชั้นนำของเอเชียในการโต้กลับได้